ดูเรื่องนี้ค่ะที่ฉะเชิงเซานะคะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
เป็นนักเรียนช่างกลนะคะนี่ค่ะ

ปลาใส่นักเรียนช่างกลสถาบัน

รถเขาล้มแบบนี้ถลายไปแบบนี้
เดี๋ยวดูภาพจนสุดเนี่ยจะเห็นว่าเพื่อนเขาพยายามที่จะดึงจะช่วยอยู่
คนที่เนี่ยฮะมากันสามซ้อนสามนะ
เห็นไหมคนนี้คือนอนนิ่งไปเลยนะฮะ
แต่เพื่อนบอกไม่เอาละเพราะว่าฝั่งนู้นก็วิ่งไล่

เหตุการณ์บ่ายสามเมื่อวานนะคะนี่ค่ะ
เป็นการปาระเบิดใส่รถจักรยานยนต์ของนักศึกษาต่างสถาบันนะคะ
รถเสียหลักอย่างที่เห็นเขาซ้อนสามกันมา
แต่คนนึงบาดเจ็บสาหัสคือนิ่งไปเลย
แต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องพยายามหนีเพื่อที่จะเอาตัวรอดนะคะ
บ่ายสามเมื่อวานนี้ถนนมหาจักรพรรดิหน้าสถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเซาค่ะ
คนเจ็บเป็นนักศึกษาช่างกลปวสปีสองวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็คือนอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดเนี่ยค่ะ
บาดแผลเนี่ยนะคะที่ศีรษะด้านซ้ายแผลใหญ่แผลลึกค่ะ
คาดว่าจะโดนระเบิดแบบเต็มตอนที่โดนคว่างใส่นะคะ
ประถมพยาบาลแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลพุทธโสธร
ส่วนสภาพรถจักรยานยนต์ก็ได้รับความเสียหายนะคะ
วกกันน็อกของคนเจ็บเป็นแบบเต็มใบสีดำแตกแบบนี้
ฝั่งซ้ายคือแตกศีรษะเขาก็เลยแตกไงคะ
นี่ค่ะเพราะว่าคนร้ายปลาระเบิดไปโดนหัวพอดี

แต่หมวกกันน็อกแตกจนทะลุเข้าไป
จนที่หัวเขาเนี่ยมีบาดแผลลึกและแผลกว้างมากที่ฝั่งซ้าย

ใช่ค่ะปลาเข้าหัวคนค่ะโอ้โหปลาใส่หัวเลยค่ะ
ตำรวจกำลังมีการปิดล้อมนะคะ

แล้วตำรวจบอกว่าไปเจอกลุ่มวัยรุ่นต่างสถาบัน
รวมตัวกันยี่สิบกว่าคน ที่ชาญชาลา
เลยขอตรวจเลยขอตรวจค้นอาวุธในตัวขอตรวจค้นกระเป๋า
เจอยาแก้ไอหนึ่งขวดคาดว่าอาจจะเป็นการนำไปผสม

ตำรวจก็ถามเลยว่าใช่กลุ่มที่ก่อเหตุไหม
เต็มเลยฮะใช่ไหมใช่กลุ่มที่ก่อเหตุปลาระเบิดใส่สถาบันคู่อริไหม
ท่าทางเอาเรื่องอะเนี่ย ตอนแรกเขาปฏิเสธหมดเลยนะคะบอกไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว

อ้างว่าฝ่ายคนเจ็บเตรียมจะมาทำร้ายฝ่ายเขาก่อน ครับ
แล้วพลาดก็เลยระเบิดเอง

ด้วยหลักฐานตามภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัด
ว่ามีการปาระเบิดใส่เขาไม่ใช่ว่าเขาเตรียมระเบิดมาจะปลาใส่ตัวเอง
มันระเบิดใส่ตัวเขาเองอะนี่วิ่งไปมันไม่ใช่ลักษณะนั้น

ตำรวจก็เลยต้องควบคุมตัวกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มนี้ไปสอบปากคำที่สพเมืองฉะเชิงเซานะคะ
ส่วนคนเจ็บที่บอกว่าสาหัสนะคะ
นายกิติชัยเป็นนักศึกษาปวสปีสอง
มีบาดแผลที่ศีรษะแล้วก็มีการเอ็กซาเรย์
โอ้โหคุณผู้ชมหนักนะคะ

สมองบวมเลือดออกในสมองยังอยู่ห้องไอซียู
ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ช่วงค่ำตำรวจก็นำตัวคนก่อเหตุ
แล้วก็ไปสอบปากคำ
ญาติคนเจ็บก็ไปรอที่โรงพักเลยนะคะ
แล้วก็เหมือนกับว่าสองฝั่งก็เจอกัน
มีกลุ่มที่ก่อเหตุกับมีญาติของคนเจ็บ
เจอกันก็หวิดที่จะปะทะกันเล็กน้อย
ตำรวจต้องมาระงับเหตุแล้วก็จับแยก

ส่วนคนที่ก่อเหตุตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วนะคะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนนะคะ
ล่าสุดเนี่ยค่ะวิทยาลัยช่างกลของฝั่งที่ก่อเหตุ

ทีมข่าวก็เลยไปถามจากเจ้าหน้าที่ของวิทยาลัย
เขาก็บอกว่าปิดการเรียนการสอนตั้งแต่วันนี้

ลดแรงประทะระหว่างสองสถาบันนะคะ
กลัวว่าจะมีการเอาคงเอาคืนกัน
ก็ให้ผู้บริหารให้ครูวางแผนหามาตรการป้องกัน
ก่อนที่จะมีการเปิดการเรียนการสอนตามปกตินะคะ
ล่าสุดคนเจ็บออกจากห้องผ่าตัด

คุณหมอบอกว่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ

ทางวิทยาลัยเองก็กำลังรวบรวมตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนเจ็บด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกนัทจักรจันลาผู้กำกับสพเมืองฉะเชิงเซาบอกว่า
ตำรวจควบคุมเยาวชนที่เกี่ยวข้องได้เก้าคน
แล้วอายุเนี่ยสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดประมาณนี้ค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดนะคะ
ด้วยความที่กลุ่มก่อเหตุยังเป็นเยาวชน